ก็หวังสองเหรียญทองในการเตรียมทีมช่วงโค้งสุดท้ายครับ
เรื่องนี้นายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียสแห่งประเทศไทยนะครับ
พร้อมด้วยนายศักดารัตนสุบัน
อุปนายกก็เดินทางไปดูการฝึกซ้อมของนักกีฬาครับ
แล้วก็สอบถามถึงความพร้อมช่วงโค้งสุดท้าย
และมีการเปิดตัวนายถาพบุตรชมเสวีเป็นผู้จัดการทีมด้วย
นักกีฬาชุดนี้ครับก็ซ้อมกันมาตั้งแต่เดือนเมษายน
เนื่องจากไปในฐานะตัวแทนของชาติ
และก็เน้นย้ำนักกีฬาระวังเรื่องของการใช้ยาต่าง
เพราะว่าบางชนิดเนี่ยอาจจะมีสารกระตุ้นปนเปื้อนอยู่นะครับ
หากว่าได้เหรียญทองแล้วถูกตรวจพบการโดปก็ต้องถูกยึดเหรียญครับ
อย่างน้อยที่สุดก็คือหนึ่งเหรียญทองนะครับ
แต่ที่ตามมาอีกเหรียญหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ก็มาจากภูผู้หญิงนะครับ
ก็คือทางใบพัดศรีราชาที่อาจจะสามารถนำเหรียญกลับมา
ให้ทางพี่น้องชาวไทยทุกคนได้ชมเชย